มาถึงเรื่องที่โอ้โหวันนี้วิพากษ์วิจารณ์กันเยอะมาก
คุณผู้ชมครับกรณีที่มีรถเก่งคันหนึ่งไปประสบอุบัติเหตุอยู่บนมอเตอร์เวย์
กู้ภัยทีมแรกไปถึงอ้าวไม่เห็นคนขับ
ก็เข้าใจนะครับว่ามีคนนำตัวส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ก็มีการนำรถไปไว้ในจุดเก็บของกลาง
ไปสิบสองชั่วโมงตำรวจเห็นว่าเอ้าทำไมไม่มีคนไปแจ้งอะไร
ก็เลยย้อนกลับไปหาหลักฐานปรากฏว่า
ไปเจอร่างของคนขับเสียชีวิตอยู่คารถนะครับ
ใช่ค่ะ คือมันมีคำถามในลักษณะที่ว่า ถ้าสมมุติว่า
คนขับรถท่านนี้เขายังไม่ได้เสียชีวิตทันที
ตั้งแต่เกิดอุบัติเหตุแต่ไม่ได้มีใครเห็นเขาตอนอยู่ในรถ
ไม่ได้มีใครช่วยไม่ได้มีใครนำตัวเขาออกมา
มันเกิดคำถามในประเด็นตรงนี้นั่นแหละ อืมนะฮะ
เพราะว่าคนก็วิจารณ์กันเยอะว่าถ้าเกิดว่าตอนที่เกิดเหตุ
เขาแค่บาดเจ็บแล้วถ้าเกิดไปช่วยเขาทัน

นะครับค่ะเหตุการณ์ย้อนกลับไปดูแบบนี้คุณผู้ชมภาพที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ย
ต้องบอกว่ารถคันนี้เข้าไปประสบอุบัติเหตุพลิกคว่ำอยู่
มอเตอร์เวย์สายเจ็ดมอเตอร์เวย์สายเจ็ดอันนี้คือฝั่งที่ไปทางพัทยาชนบุรี
ช่วงกิโลเมตรที่หนึ่งศูนย์ห้าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นตามรายงาน
ตอนแรกคือเจ็ดโมงสี่สิบห้านาทีของเมื่อวานคือเก้าสิงหาคม
ก็ไปพบรถเก๋งสีขาวคันนี้นี่สภาพเป็นแบบนี้เลย
ทะเบียนสองกไก่รอเรือหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดกรุงเทพ
สภาพด้านหน้าชนพังยับประตูหลุดออกมาพังเสียหายอยู่กับขอบแท่งบารีเออร์แบบนี้
ลักษณะคือเสียหลักไปชนกับขอบแท่งเบรีเออร์นะครับ
นะฮะแล้วเจ้าหน้าที่เขาก็เอากลัวยางไปกั้นเอาไว้
หลังเกิดเหตุก็มีกู้ภัยแจ้งกันมาแล้วก็รับแจ้งกันไป
ตำรวจก็เข้าไปตรวจสอบแต่เหตุการณ์มันไม่จบเท่านั้นสิครับคุณผู้ชม
คือตอนแรกเนี่ยมีกู้ภัยได้รับแจ้งนะฮะจากในพื้นที่ก็คือว่าเป็นกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยศรีราชา
กำลังจะลงพื้นที่ไปแล้วจะไปตรวจสอบจะไปช่วยเหลือคนเจ็บ
แต่ได้รับแจ้งกลับมาจากกู้ภัยแหลมชะบังซึ่งเป็นกู้ภัยที่รับผิดชอบในพื้นที่มอเตอร์เวย์
ว่าเขาเนี่ยไปถึงจุดเกิดเหตุซะก่อนนะครับ
ก็เลยแจ้งกลับไปทางกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยว่าตรวจสอบแล้วนะ
ไม่มีคนเจ็บไม่มีคนเสียชีวิตก็เลยมีการยกเลิกภารกิจไปนะครับ
แล้วก็ไม่ได้เข้าไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
ก่อนจะมีการลากรถคันนี้ไปเก็บเอาไว้ที่จุดเก็บของกลางของตำรวจทางหลวง
ที่สถานีย่อยเขาเขียวเพื่อรอให้ญาติมาติดต่อตรวจสอบเหตุการณ์แล้วก็เรื่องของเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นต่อไป
แต่ปรากฏว่าผ่านไปจนถึงหกโมงเย็นเหตุการณ์มันเกิดขึ้นสักประมาณเจ็ดโมงเช้า
ไปถึงหกโมงเย็นก็ไม่มีญาติติดต่อมาครับ
ตำรวจก็เลยตัดสินใจกลับไปหาหลักฐานเพิ่มเติมในซากรถในจุดที่เก็บของกลาง
โอ้โหเปิดมาพังงะเลยเจอศพ
โอ้โหงั้นหมายความว่าตั้งแต่ช่วงเช้าเจ็ดโมงกว่าตอนเช้า
จนถึงหกโมงเย็นอะ สิบสองชั่วโมง
จะทราบว่ามีศพของผู้เสียชีวิตอยู่ในรถ
คือตัวตัวของผู้เสียชีวิตเหมือนเขาไปอยู่ตรงที่วางเท้านะฮะ
แต่อยู่ตรงนี้นะครับอ้าวกลายเป็นว่าอ้าวนี่คนขับเสียชีวิตอยู่ตรงนี้
แล้วมาทราบภายหลังคือนายพัทรชัยอัธพรอายุหกสิบแปดปี
อันนี้คือตามที่อยู่ชื่อของบัตรประชาชน
บ้านเขาอยู่ที่ตำบลมาพตะพุธอำเภอเมืองที่มรยองคุณผู้ชม
สภาพเขานะโอ้โหแขนขาเขาก็หักนะ
แล้วตัวเขาไปขดอยู่ใต้พวงมาลัยนะฮะสุดท้ายก็ต้องนำร่างเขาออกมาตรวจสอบโอ้โห
พอเรื่องเป็นข่าวไปคนก็วิจารณ์กันเยอะว่าโอ้โหเหตุการณ์เกิดขึ้นตั้งแต่ตอนเช้ากว่า
จะไปเจอคนเสียชีวิตจนเย็นจะค่ำอยู่แล้วนะฮะแล้วคนก็วิจารณ์ว่าโอ้โห
แล้วถ้าเกิดเราเป็นญาติเราจะคิดยังไงแล้วเหตุการณ์นี้ใครจะรับผิดชอบ
ถ้าตอนเกิดเหตุเขายังไม่ได้เสียชีวิตนะครับเราไปฟังกู้ภัยเพียวเยี่ยงไทยชี้แจง

เป็นเรื่องที่แปลกว่า ตลอดตั้งแต่จนตั้งแต่เช้าจนถึงมืดเนี่ย
กรณีถ้าแบบผู้เสียชีวิตเนี่ยเขายังไม่เสียชีวิตเลยอะ
แล้วเขายังมีชีวิตอยู่อะจนกระทั่งทิ้งเขาอยู่ในรถอะ
ตั้งแต่เช้าเย็นเนี่ยแล้วเขามาเสียชีวิตตอนนี้
ถ้าเป็นความรู้สึกคนเป็นญาติยังไงมันก็มันมันเป็นเราเราก็ไม่ยอมอยู่แล้วครับ
ถนนทางหลวงเนี่ยมอเตอร์เวย์เนี่ยมันมีราวกั้นอยู่แล้ว
จะบอกว่าไม่พบคนเจ็บอะมันเป็นไม่ได้คนเจ็บจะปีนออกเหรอ
หรือว่าจะหนีไปทางไหนมันหนีไม่ได้อยู่แล้วเพราะมันมีราวกั้นตลอดอยู่แล้วครับ
หลายคนก็มีความคิดเห็นเช่นเดียวกันกับกู้ภัยท่านนี้นะครับ
ทีนี้เราย้อนกลับไปดูไทม์ไลน์กันหน่อย
มันมีภาพไทม์ไลน์เรื่องของอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้น
จริงแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าเราไปดูกล้องวงจรปิดเนี่ย
มันจะเห็นในช่วงเวลาเนี่ยฮะประมาณสักเจ็ดนาฬิกาสี่สิบหกนาทีได้นะฮะ
นี่ฮะขึ้นมาแบบนี้แต่ว่าในเวลาของกล้องเนี่ยเจ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีกับสี่สิบเอ็ดวินาทีนะจะเห็น
ว่าประสบอุบัติเหตุแล้วก็มีการวงกลมเอาไว้ให้แบบนี้เสียหลักไปชนกับขอบทางด้านขวา
ก็ไปประสบเหตุเองจนทำให้เขาบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะครับ ค่ะ
เรื่องนี้ต้องตามต่อจริงค่ะเพราะว่าเกิดเสียงวิจารณ์เยอะนะคะ
เราเลยส่งคุณธนกรนักข่าวของเราไปที่จุดเกิดเหตุ

ก็ยังมีเศษซากชิ้นส่วนรถบางส่วนตกอยู่นะคะ
แล้วก็จุดนี้มันจะเป็นลักษณะทางโค้งเล็กน้อย
รถที่ขับผ่านไปผ่านมาก็คือความเร็วค่อนข้างจะเร็วพอสมควร
เส้นตรงนี้อะนะ ทีนี้ค่ะที่สถานีตำรวจทางหลวงเขาเขียว
ไม่ได้เจอตำรวจเจ้าของคดีนักข่าวของเราจะไปตามเรื่องไงคะ ครับ
ก็เลยถามทางโทรศัพท์ค่ะคุยกับทางพันตำรวจโทรัฐพลวันนะ
รองผู้กำกับการสถานีตำรวจทางหลวงหนึ่งกองกำกับการแปด
ซึ่งเป็นเจ้าของคดีนะคะก็ได้ข้อมูลมาว่าอุบัติเหตุเนี้ย
กู้ภัยที่ไปถึงชุดแรกแจ้งว่าไม่มีผู้เสียชีวิตและผู้บาดเจ็บ
นั่นไงฮะ เข้าใจว่าพลเมืองดีนำคนเจ็บส่งโรงพยาบาลไปแล้ว
ครับ ก็ทิ้งรถเอาไว้ในที่เกิดเหตุ
ก็เลยให้รถยกไปยกรถไปเก็บเอาไว้ที่ลานเก็บรถของกลาง
รอถึงค่ำไม่มีใครติดต่อมาเลยก็เลยรู้สึกแปลกใจ
ไปตรวจสอบที่รถอีกรอบหนึ่งถึงได้พบผู้เสียชีวิตอยู่ในรถนะคะ
ทีนี้ค่ะจากการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม
ก็ได้ข้อมูลมาว่าคือเมื่อวานนี้มีรถคันนี้เข้ามาคันเดียว
ปกติก็จะมีเจ้าหน้าที่บริษัทประกันตามมา แต่เหตุการณ์นี้หลายคนก็แปลกใจ
ทำไมไม่มีใครติดต่ออะไรมาเลย ครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้ลูกน้องสองคนเขาเสียขวัญเลยนะคะ
วันนี้ลางานไปทำบุญสะดอกเคราะห์ไปขอขมากับผู้เสียชีวิต
เหมือนกับว่าเขารู้สึกไม่สบายใจว่าไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิตหรือเปล่า
ครับ อืม อันนี้ตำรวจบอกนะผู้กำกับบอกนะ
ว่าไปลากรถมามาเก็บเอาไว้ในพื้นที่เก็บรถของกลาง
โดยที่มีผู้เสียชีวิตอยู่ในนั้นครับลากมาเก็บเอาไว้
เหมือนไม่ให้เกียรติผู้เสียชีวิตเขาไปทำบุญกันเลยวันนี้
ลางานกันเลย อืม ลางานไปทำบุญ
หลายคนบอกว่าทำงานมาเป็นสิบสิบปีเพิ่งเจอศพติดมากับรถแบบนี้
เป็นครั้งแรกแล้วก็มาอยู่ที่พื้นที่ส่วนกลางที่เก็บรถของกลางอะค่ะ
คุณผู้ชมคะเดี๋ยวไปดูจุดจอดรถของกลางหน้าตาเป็นยังไงนะคะ
ก็มีซากรถยนต์เนี่ยค่ะสภาพคือพังนี่นะคะ
จุดเก็บรถของกลางในรถค่ะเข็มไมค์ค้างอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ครับ แบบนี้ค่ะ มีถุงลมนิรภัยบังอยู่ที่บริเวณช่วงหน้ารถอะนะคะ ฮะ
มีซองยาจำนวนมาก ตกอยู่ในรถ พอไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
จุดที่เก็บรถของกลาง จะเห็นว่าเวลาที่ปรากฏในภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้นะคะ
เวลาคือหกโมงเช้าแต่เวลาจริงคือเก้าโมงนะคะ
เวลาในกล้องจะไม่ตรงกันนะคะ จะเห็นภาพรถยกนำซากรถเก๋งคันนี้เข้ามา
แล้วก็เนี่ยค่ะ ยกซากรถลง เขาก็ทำตามขั้นตอนปกติ
เหมือนกับมีรถคันอื่นที่เกิดอุบัติเหตุแล้วต้องเก็บรถของกลาง
เขาก็จะปฏิบัติตามขั้นตอนแบบนี้ ก็คือทุกอย่างที่ทำตอนนี้ยังไม่ทราบว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถ
เขาไม่รู้ ไม่รู้เลยนี่ค่ะและระหว่างยกรถลงมาก็ไม่มีใครสังเกตเข้าไปในรถ ไม่รู้เลย
ครับไม่มีใครมองเข้าไปในรถไม่มีใครรู้ว่าศพยังอยู่ในรถ
คือช่วงเวลาในภาพเนี้ยศพผู้เสียชีวิตเขายังอยู่ในรถนะคะ อืม
อีกคลิปหนึ่งค่ะหกโมงเย็นนี่ค่ะแต่เวลาไม่ตรงเหมือนกันนะคะ
เวลาในภาพกับเวลาจริงจะไม่ตรงกัน จะเห็นตำรวจร้อยเวรเจ้าของคดี
เดินลงมาตรวจสอบซากรถ นี่นะคะ มาแล้ว
จะมาเปิดรถดูเอกสารในรถเพิ่มอะค่ะ เขาก็จะมาเดินดู ครับ
นี่แหละตรงนี้แหละคุณผู้ชมถึงรู้ว่ามีผู้เสียชีวิตอยู่ในรถ
ก็เลยต้องแจ้งตำรวจแจ้งกู้ภัยให้มาช่วยกันตรวจสอบเพื่อที่จะนำร่างของผู้เสียชีวิตออกมาจากรถนะคะ
เนี่ยเริ่มมืดแล้ว อืมแต่ประเด็นคือด้วยความที่ในรถอะนะคะ
จะมีกองเสื้อผ้าคลุมร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ด้วยคุณผู้ชมครับ
คือเหมือนที่น้องก๊อฟเล่าให้ฟังก็คือจะมีพวงมาลัยใช่ไหม ใช่ฮะ
มีถุงลมนิรภัยที่แตก บังหมดแล้วก็ร่างของผู้เสียชีวิตท่านก็จะอยู่ที่พื้นรถ มันก็เลยบังหมด
แล้วมีเสื้อผ้าด้วยค่ะไปทับอยู่อีกชั้นหนึ่งปกคลุมอยู่อีกชั้นหนึ่ง
คนเขาก็วิจารณ์ว่าถ้าเกิดกู้ภัยทีมแรกที่ไปลองไปขยับดูเปิดดูก็คงจะเห็นเลยหรือเปล่า
นั่นน่ะสิคะ เขาก็เลยสงสัยกู้ภัยชุดแรกว่าทำไมตรวจสอบแบบไม่ละเอียดหรือเปล่า ใช่ไหมฮะ อืม
ทำไมไม่ตรวจสอบให้ละเอียดกว่านี้แต่เดี๋ยวจะมีคำชี้แจงด้วยนะคะเดี๋ยวลองฟังดู
ทีมข่าวก็สอบถามข้อมูลจากเจ้าหน้าที่กู้ภัยแหลมชะบังมอเตอร์เวย์ค่ะ
เขาบอกว่าคือตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยชุดเมื่อวานที่ปฏิบัติหน้าที่
พร้อมด้วยหัวหน้าหน่วยงานสามคนเนี่ยนะคะถูกเรียกตัวไปให้ข้อมูลแล้ว
อยู่ที่หมวดทางหลวงพิเศษลากระบังเรียกตัวไปตั้งแต่เช้า
เดี๋ยวต้องรอทางต้นสังกัดเป็นผู้แถลงข่าวอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ว่าชุดแรกกู้ภัยชุดแรกเนี่ยทำไมไม่เห็นทำไมไม่เห็นร่างของผู้เสียชีวิต
แต่เหมือนได้ข้อมูลมาในลักษณะที่ว่าคือพอไปถึงแล้วไม่เห็น
แล้วไม่มีใครอยู่เลยเขาไม่กล้าเข้าไปดูในรถกลัวทรัพย์สินอะไรในรถศูนย์หาย
ก็เลยบอกว่าไม่มีผู้เสียชีวิตไม่มีคน
เขาก็ชี้แจงว่ามันเป็นการหลักปฏิบัติของเขาอยู่แล้ว
ถ้าไม่มีเจ้าของรถก็เลยจะไม่กล้าเข้าไปค้นด้านในเดี๋ยวของเขาหายไปแล้วจะมีเรื่องมีราวกันอีกอะไรแบบนี้นะ
ชี้แจงมาประมาณนี้นะคะในเบื้องต้นเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวรอต้นสังกัดชี้แจงเพิ่มนะคะ
เราส่งคุณวิมลวันนักข่าวของเราอีกทีมนึงไปคุยกับกู้ภัย
แต่เข้าไปไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่ของกู้ภัยทางหลวงเขาอะค่ะ
ก็เลยสังเกตการณ์อยู่ด้านนอก

แต่ได้คำตอบว่าไม่มี

แล้วก็ภาพที่กู้ภัยทางหลวงสี่ห้าคนเดินดูรอบรถ

แต่เขาไม่ได้เปิดรถไปดูด้านใน
นี่ค่ะคือเขาไม่ได้เปิดรถไปดูด้านใน
แล้วก็อธิบายว่าสภาพรถถูกอัดก๊อปปี้

แล้วรถติดฟิล์มค่อนข้างมืด
คำถามคือถ้าเข้าไปดูใกล้ขนาดนั้นน่ะ ครับ
ต่อให้ไม่ได้เปิดประตูหรือแบบเข้าไปในรถ

เอาฟังเสียงกู้ภัยเพียวเยียงไทยศรีราชานะคะ ประตูข้างซ้าย ที่มันมีการงัดขึ้นแล้วคือมันมีช่อง ช่องส่องอยู่ครับ แล้วอีกอย่างคือถึงฟิล์มจะมืดแต่มันเป็นเวลากลางวันครับ เพราะฉะนั้นฟิล์มมืดในเวลากลางวัน
ยังไงก็ส่องเห็น ถ้าตรวจสอบโดยถี่ถ้วนนะครับ จากที่เราทราบภายหลังก็คือแขนหักทั้งสองข้าง อาจจะด้วยแรงกระแทกหรืออะไรต่างๆก็ดีถ้ายังไงคือถ้าเขามีชีพจร เราได้เข้าไปเจอ ยังไงก็รอดชีวิตครับ
คือพอหลังจากที่เห็นร่างของผู้เสียชีวิตแล้ว
ก็มีการนำร่างไปที่โรงพยาบาลที่แหลมชะบังเลยนะครับ
ทีนี้ก็มีการเคลื่อนย้ายต่อไปธนสูตรที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ
เพื่อไปชนสูตรสาเหตุการเสียชีวิตอย่างแท้จริง
เพราะว่าคำถามสังคมตั้งไว้คือเสียชีวิตณตอนที่เกิดเหตุทันทีหรือไม่
หรือมาเสียชีวิตในภายหลังนะครับ

เดินทางไปที่บ้านญาติของผู้เสียชีวิตตามเลขที่บัตรประชาชน
ก็คือที่มาพตะพุธอำเภอเมืองนะครับที่มรยอง
ไปเจอกับพี่สะพ้ายของผู้เสียชีวิตคุณจอมอัธพรอายุเจ็ดสิบสี่ปี
บอกว่าคุณนักข่าวเชื่อไหม
ญาติเนี่ยมารู้ตอนหนึ่งทุ่ม แล้วรู้จากไหนเห็นข่าวในทีวี
ก็เลยเพิ่งมารู้ว่าเอ้า รถชนคุณพัทรชัยเสียชีวิตนะฮะ
แล้วลูกสาวของผู้เสียชีวิตก็เลยมาเล่าให้ฟังบอกจริงแล้วเนี่ย

ผู้เสียชีวิตกำลังขับรถเดินทางไปโรงพยาบาล
เพื่อไปย้ายสิทธิ์ในการรักษาโรคไต
ที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในชนบุรี
จะโอนย้ายไปที่โรงพยาบาลมาพตะพุธ

เรื่องต้นเนี่ยทราบมาว่าคุณพัทรชัยเนี่ย

แล้วก็มักจะขับรถไปกับชนบุรีมรยองทำงานเป็นประจำนะฮะ
แล้วก็หมอเองนัดทุกวันอังคารกับวันพฤหัสด้วย
แต่สาเหตุเบื้องต้นญาติเชื่อแบบนี้ว่า
มันน่าจะเกิดการเฉียวชนกับรถคันอื่นหรือเปล่า
ทำให้รถของคุณพัทรชัยประสบอุบัติเหตุไปตกไหลทาง
แล้วก็ต้องรอผลการจนสูตรจากตำรวจด้วยยืนยันว่าสาเหตุ
เสียชีวิตจากอะไรกันแน่แต่ญาติเนี่ยติดใจติดใจการทำงานของกู้ภัย
ทำไมไม่ตรวจสอบนะฮะทำไมการช่วยเหลือมันล่าช้า
แล้วแจ้งญาติก็ล่าช้าแบบผิดปกติ

คือในส่วนของลูกสาวผู้เสียชีวิตเองก็ยังไม่พร้อมที่จะให้สัมภาษณ์อะไร
บอกแต่ว่าเดี๋ยวขอรอผลการชนสูตรอย่างละเอียดก่อน
ว่าพ่อเสียชีวิตจากสาเหตุใดและห่วงเวลาใดกันแน่
ถ้าเกิดทราบแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะปรึกษากันในครอบครัว
ว่าจะดำเนินการเรื่องของข้อกฎหมายในการฟ้องร้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือไม่นะครับ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะอยู่ที่ตำบลมาพตาพุธอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ

เพื่อนบ้านบอกว่าเขาอยู่กับลูกสาวและลูกเขยอยู่กันสามคนค่ะที่บ้านหลังนี้
ปกติตัวผู้เสียชีวิตไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วอะไร
แต่เขามีโรคประจำตัวคือเป็นโรคไต
ต้องขับรถไปรักษาตัวอยู่หลายครั้ง
ก็จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพื่อนบ้านบอกไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรอะนะ
เขาก็สงสัยว่ามีคู่กรณีมาชนมาเฉียวอะไรหรือเปล่า ครับ การขับรถเร็วเป็นไปไม่ได้แน่นอนเพราะหนึ่งแกเป็นโรคไตอยู่แล้วต้อง

กรมทางหลวงออกมาชี้แจงแบบนี้ค่ะ
บอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจและกู้ภัยทั้งหมดยืนยันว่าไม่มีผู้บาดเจ็บ
ไม่มีผู้เสียชีวิตในจุดตรงนั้น
แล้วเกรงว่าจะเกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อนแล้วส่งผลทำให้เกิดความไม่ปลอดภัย
หลักฐานกลัวจะถูกทำลายไปทำให้เสียรูปคดี
ก็เลยเคลื่อนย้ายรถไปเก็บเอาไว้ที่ทางสถานีสอบสวนตำรวจเขาเขียวอะนะคะ

เพราะตอนเกิดเหตุดูเฉพาะสภาพ
ภายนอกรถไม่ได้ดู

ตอนนี้ตั้งคณะกรรมการสอบข้อที่จริงแล้วค่ะ

ยืนยันว่าจะคลี่คลายทุกประเด็นที่เป็นข้อสงสัยให้รับทราบต่อไป
อย่างที่บอกว่านี่เป็นคำชี้แจงเพียงเบื้องต้น
ก็สงสัยเหมือนกันว่าแล้วทำไมไม่ตรวจสอบภายใน

ก็อย่างที่บอกไปอีกเขาก็ชี้แจงมาอีกว่ากลัวทรัพย์สินหายอะไรแบบ นี้ใช่ครับ

ไม่เจอเจ้าของรถก็ไม่อยากจะไปค้นอะไรเดี๋ยวของเขาเสียหาย
อะไรแบบนี้ก็เลยเคลื่อนย้ายรถอย่างเดียวก่อน
รอให้ทางญาติมาติดต่ออีกทีนึง
งั้นเนี่ยมิ้วไปหาข้อมูลทางกฎหมายมาให้ด้วยนะคะว่า
ถ้าสมมุติว่าผู้เสียชีวิต
ตอนเกิดอุบัติเหตุแล้วยังไม่ได้เสียชีวิตทันที
แต่กลับปล่อยเขาทิ้งไว้โอ้โหตั้งแต่เช้ายันตอนเย็นอะ

ถึงแม้เจ้าหน้าที่จะบอกว่าเป็นเหตุสุดวิสัย
แต่การกระทำของเจ้าหน้าที่ที่ไม่พบศพของผู้เสียชีวิตตั้งแต่ต้น
ไม่หาให้ละเอียดเข้าข่ายความผิด
กระทำการโดยประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย โอ้โห

เพราะไม่มีการตรวจสอบจุดเกิดเหตุให้ละเอียด
ความจริงแล้วอุบัติเหตุนี้อาจจะมีคู่กรณีก็ได้
เขาอาจจะยังไม่เสียชีวิตทันทีในจุดเกิดเหตุก็ได้
แบบนี้มันคือความประมาทที่ค่อนข้างจะชัดเจนมาก

โดยหลักกฎหมายแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติเขาเกิดอุบัติเหตุ

แล้วคุณก็เป็นมีมีหน้าที่กู้ภัยนะ

แล้วคุณไม่สนใจเรามีคนบาดเจ็บอยู่ในรถ

แล้วคุณก็เอาไปปล่อยทิ้งแม่งไว้สิบสองชั่วโมง

ผ่านมาพนักงานสอบสวนไปดูรถว่ามันเป็นอะไรบ้าง
เฮ้ยมีคนขับตายอยู่ในรถนี่ ถ้าการกระทำแบบนี้มันอาจจะเป็นกรณีประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย อืมแต่สุดท้ายนะคะตอนนี้ก็
ต้องรอผลการชันสูตร ว่าผู้เสียชีวิตเสียชีวิตในช่วงเวลาไหน สาเหตุการเสียชีวิตที่ชัดเจนคืออะไรเพื่อจะได้คลายปมสงสัยนะคะแล้วก็รอฟังคำชี้แจงจากกู้ภัยชุดแรกที่เข้าไปตรวจสอบแล้วที่ บอกว่าไม่พบศพไม่พบคนเจ็บใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
ไม่พบผู้เสียชีวิต ซึ่งญาติก็คงต้องรอผลอีกทีหนึ่งก่อนจะตัดสินใจว่าจะมีการดำเนินการฟ้องร้องตามกฎหมายหรือไม่